เมื่อนายอำภัยเพ็งแจ่มอายุ ห้าสิบเก้า ปีครับ
เป็นผู้สมัครสสศรีสะเกษเขตเจ็ดพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ

แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนเมื่อวานนี้

ยังไม่ทันได้เริ่มหาเสียงเลือกตั้งเลยครับ
นายยเดชเพ็งแจ่มน้องชายนายอำไพ
บอกว่าพี่ชายเป็นโรคเบาหวานและต่อมาปวดหลัง

รักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีสะเกษครับ
ช่วงรับสมัครสอสอขออนุญาตคุณหมอออกมา

ทีมข่าวได้ข้อมูลจากภรรยาของนายอำไพครับ
จากการโทรคุยนะฮะบอกว่า
คือสามีตรวจพบว่าติดเชื้อมะเร็งเม็ดเลือดขาว

ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา

ขออนุญาตคุณหมอออกมาสมัครสอสอ
จากนั้นอาการซุดลงเรื่อยเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ
จนกระทั่งเสียชีวิตเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้

มีข้อมูลว่าก่อนเสียชีวิตครับนายอำไพ
เขาเลือกลงศพด้วยตัวเองด้วยนะครับ
แล้วทำพินัยกรรมต่างๆเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการรับสมัครสส.
แบบแบ่งเขตด้วยพอดีในวันที่เขาจากไปครับ ค่ะ